ซึ่งจากกรณีเรื่องของบทสัมภาษณ์หลังเกมโตโยต้าไทยลีกนะครับที่ แอร์ฟอร์ส เนี่ยบุกไปแพ้การท่าเรือหนึ่งต่อสาม
ทำให้ยังคงอยู่ในอันดับสุดท้ายแล้วก็มีแต้มเดียวยังไม่ชนะใคร โค้ชเตี้ยครับสะสมพบประเสริฐ
หัวหน้าผู้สอนของแอร์ฟอร์สก็พาดพิงไปถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ที่กำหนดให้ไทยลีกซีซั่นนี้เนี่ยตกชั้นเพิ่มจากสามทีมเป็นห้าทีม
คือมันตกลงกันก่อนแล้วนะครับมีการวางแผนระยะยาวมาก่อนหน้านี้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าหลายทีมตอนนั้นที่มีการเหมือนกับส่งหนังสือให้ยืนยัน
อันนี้เมื่อช่วงต้นฤดูกาลมันมีความผิดพลาดไงก็เหมือนกับว่าสื่อสารกันผิด
แล้วก็ไม่ไม่มีการที่จะเปลี่ยนคำตัดสินและสมาคมก็ยึดกำหนดการเดิมนะครับ
ก็คือตกห้าทีมซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยมาแต่แรกแล้วก็ต้องดิ้นรนนะครับต่อไปเพื่ออยู่รอดให้ได้
อันนี้คือมันเริ่มมาก่อนนะบางคนเดี๋ยวจะตกใจงงว่าเขาเพิ่งมาเปลี่ยนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ
เขาประกาศอย่างเป็นทางการตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว

น่อยละกันค่ะ ถ้าตกชั้นห้าทีมปัญหาก็จะเกิด
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหานอกสนามอีก
เพราะฉะนั้นผมเป็นคนหนึ่งที่ผมค้านหัวจนฝาว่า
ที่สิ่งที่มันทำเนี่ยมันทำบ่งบอกถึงว่า
คุณกำลังมองลีกว่าลีกตกต่ำหรือเปล่าถึงลดทีม

ถ้าลีกยังยังคิดว่าเชิดหน้าชูตาได้ในระดับอาเซียน

ถามว่าทีมทีมชาติเก่งขึ้นไหม
ไม่เก่ง เหตุผลคือรายวัชใช้แม่งสิบสี่คนเหมือนเดิม

หัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้เกิดความยากลำบากในการแข่งขันในลีกก็จริง
แต่ว่าเมื่อเหลือ สิบหก ทีมแล้วนะคะ เกมการแข่งขันมันจะมีคุณภาพมากขึ้น
เขาบอกแบบนั้นแล้วก็บอกด้วยว่าในหลีกดังในยุโรปหรือว่าจะเป็นหลีกต่างก็พยายามที่จะลดทีมเหมือนกัน
ไม่ใช่แค่ที่ไทยนะคะเพื่อที่จะให้ทีมที่อยู่ในลีกสูงสุดของประเทศเนี่ยเป็นทีมที่มีคุณภาพ
และตัวเขาบอกว่าเขาสนับสนุน เพราะว่าเรื่องที่ลดทีมล้นก็จะทำให้ทีมชาติมีเวลาในการเตรียมตัวมากขึ้นด้วย
ด้วยที่จะลดนะครับจากสิบแปดทีมให้เหลือสิบหกทีม
เพราะมองว่าสิบแปดทีมก็ไม่ได้มากเกินไป
ถ้าเกิดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลมีการวางแผนที่ดี
เพราะว่าน่าจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียครับ
แล้ว การมีสิบแปดทีมเนี่ยมันก็ไม่ได้มากหรือไม่ได้น้อยจนเกินไป
ถ้าสมาคมฟุตบอลเนี่ยมี การวางแผนการจัดการที่ดีนะครับ
ผมคิดว่า สิบแปด ทีมเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นนะครับ
หลีกไทยเนี่ยนะครับมันจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับ
ในหลายด้านในด้านเศรษฐกิจในด้านแรงจูงใจนะครับ
หรือในแง่ของแฟนบอลในแต่ละท้องถิ่นเองเนี่ยเป็นการกระจาย กระจายอำนาจ
กระจาย ความคลั่งไคล้ของฟุตบอลไปสู่ในแต่ละประเทศได้มากยิ่งขึ้นครับ
จริงการลดทีมนี้มีการพูดคุยกันมาเรื่อยอยู่แล้วนะคะ
อย่างในเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ
นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาที่การฝ่ายต่างประเทศแล้วก็โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอล

ที่สมาคมอยากจะให้ลดทีมก็เห็นถึงปัญหาในการจัดโปรแกรมการแข่งขัน
เนื่องจากว่าในการแข่งขันไทยลีกทั้งฤดูกาลเนี่ยมีเวลาอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด สัปดาห์ด้วยกัน แต่ว่าจำนวน
ที่ทีมแต่ละทีมจะต้องลงแข่งขันทั้งในฟุตบอลลีก
รวมถึงฟุตบอลถ้วยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ นัด
ทำให้เวลาการจัดโปรแกรมการแข่งขันมันจัดยาก
และบางทีมที่ได้ไปร่วมแข่งขันฟุตบอล เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีก
ก็จะมีจำนวนแมชที่มากขึ้นด้วย
แสดงว่านักเตะแต่ละคนถ้าได้ไปเล่นทั้ง เอ เอฟ ซี Champions League
เล่นในหลีกเองเล่นในบอลถ้วยด้วย
และถ้ายังติดทีมชาติด้วยนี่ก็คือในฤดูการหนึ่งในปีปีนึงนี่

สมาคมเขาถามก่อนแล้วแล้วก็มีกำหนดการให้ส่งเอกสารว่าใครเห็นด้วยบ้าง

แล้วก็ทางหลายสโมสรก็เข้าใจคาดเคลื่อน

ก็เลยกลายเป็นว่าทางสมาคมก็ต้องยึดยึดสิ่งที่
สิ่งที่เอกสารที่ได้รับมาแล้วก็ตามที่ชี้แจงมา
ไปกี่ทีมนะผมจำไม่ได้ผมจะห้าทีม ทีม
แล้วก็อีกสิบสามทีมก็ไม่ได้เห็นด้วย